แต่ว่าเมื่อไปเปรียบเทียบกันกับช่องทางเดิม
เช่นนำบินไปจ่ายผ่านทางเคาน์เตอร์ของธนาคารยังคงมีน้อยอยู่ครับ
แล้วก็ใช้โอกาสนี้ให้ทางด้านของธนาคารนั้นพัฒนาผลิตภัณฑ
เพื่อรองรับการใช้งานของผู้บริโภคครับ
การสำรวจของบริษัทแกลลัปในปีที่ผ่านมา
ร้อยละแปดสิบเก้า รองลงมาก็เป็นการไปใช้งานผ่านสาขาสูงถึง
แล้วก็ไปใช้บริการผ่านทางช่องทางออนไลน์ร้อยละสี่สิบเอ็ด
เพียงร้อยละสิบเก้าของฐานลูกค้าทางการเงินทั้งหมด
ซึ่งต่ำกว่าในประเทศของอาเซียน
อย่างเช่นสิงคโปร์ก็ร้อยละเก้าสิบ

มาเลเซียร้อยละสี่สิบเอ็ดแล้วก็อินโดนีเซียร้อยละ
ยังคงมีช่องว่างให้พัฒนาอยู่อีกมากทีเดียวครับ
ขณะที่ภาพรวมของธุรกรรมทางการเงินต่างทางอิเล็กทรอนิกส์ของไทย
จากการเก็บข้อมูลต่างของแบงค์ชาติหรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อย
แนวโน้มก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยมูลค่าของการชำระเงินในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สูงขึ้นถึง สามสิบเจ็ดจุดสี่หก ล้านล้านบาท
และมีปริมาณกว่า หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ล้านรายการ
จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่มีมูลค่าอยู่ที่ สิบหกจุดเก้าเจ็ด ล้านล้านบาท
มีปริมาณ แปดร้อยหนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านรายการ

สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มูลค่าการชำระเงินยังคงเติบขึ้น
ร้อยละ แปดจุดเก้าหก และมีปริมาณการรับชำระเพิ่มขึ้น
ร้อยละ สามสิบสี่จุดเก้าสอง ครับ
ดังนั้นสถาบันการเงินจึงต้องปรับตัวด้วยการนำเทคโนโลยีทันสมัยไปใช้ลดต้นทุน
และเพิ่มปริมาณของการทำธุรกรรมเพื่อหารายได้จากค่าธรรมเนียม
ปรับลดหรือว่าปรับขยายรูปแบบของสาขา
ให้สามารถทำธุรกรรมได้ตรงกับความต้องการของลูกค้า
แล้วก็ไปสร้างระบบความปลอดภัยให้กับลูกค้าให้มีความเชื่อมั่นมากขึ้น
พัฒนาบุคลากรนะครับรวมทั้งไปสร้างระบบข้อมูล
ในการวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้าอย่างแม่นยำ
เพื่อสร้างความผูกพันให้กับธนาคารเกิดขึ้นกับผู้บริโภคครับ